คุณผู้ชมตอนนี้น้ำเหนือลงมาเยอะแถว
แถวหน้าวัดพนันเชิงพระนครศรีอายุทยา
มันเป็นจุดบรรจบกันระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าศักดิ์
แล้วตรงกลางเนี่ยมันมีน้ำวนคุณผู้ชม
จังหวะที่เรือลากจูงแล่นมาไปเจอกับน้ำวนลากจูงกันมาหกลำด้วยความเยอะด้วย
มันกระแทกกันสุดท้ายเรือเสียหลักจะพลิกคว่ำ
แล้วก็ถลายต่อไปชนกับโป๊ะที่เขาเอาไว้ให้อาหารปลาหน้าวัดไปดูชาวบ้านเลยครับ
โอ้โหคนกลัวก็วิ่งไปแล้ว
คนไม่กลัวก็ยังคงยืนถ่ายคลิปแล้วก็ให้อาหารปลาอยู่
แบบนี้หรือเปล่า ปีที่แล้วเดือนกันยายนมันเคยเกิดเหตุการณ์ จำได้ใช่ไหมที่มีคนเสียชีวิตสองศพจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน คือมันชน้ กันแล้วเผอิญตรงนี้มันเป็นน้ำวนพอดีคุณ เรือมันก็เลยเสีย ค่ะ อาค่ะ นั่นน่ะเอียงเข้ามาชนแล้วเห็นไหม โอ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยแถเข้ามาฝั่งที่เป็นโป๊ะเรืออยู่ท่าน้ำอยู่ที่วัดพนัญเชิงอะ เออชาวบ้านตอนแรกเขาถ่ายคลิปเล่นกันอยู่แล้ว ค่ะ
ก็เลยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเอากล้องมือถือแพนเข้าไปแพนเข้าไปแล้วก็ไปเจอภาพเหตุการณ์นี้นะครับ
นำเหตุการณ์คลิปนี้เป็นคลิประทึกเนี่ยพร้อมกับข้อความระบุว่า
เกือบคิดลูกก็วิ่งหนีไวเกินนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพที่ปรากฏเป็นตอนสักประมาณบ่ายโมงครึ่งของสองวันก่อน
คือตัวคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปเที่ยวกับลูกชาย
กำลังยืนให้อาหารปลาคุณบรรยากาศมันก็ดีนะ
ริมฝั่งแม่น้ำตรงนี้เป็นสามแยกพอดี
แล้วก็กำลังให้อาหารปลาอยู่หน้าวัดพนันเชิง
หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายปลาถ่ายรูปปกติ

เรือลากจูงแบบเสียงดังควันดำขึ้นมาแบบนี้
ก็เลยเอาแพนมือถือไปถ่ายเห็นเหตุการณ์นี้พอดีนะ
แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาเฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เธอก็เธอก็ถ่ายเอาไว้
เพราะว่าเหตุการณ์มันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นเห็นเรือลากจูงลำนึงไปชนกับแพร่ของร้านอาหารก่อน
เสียหลักแล้วก็ไปชนกับนี่เรือที่ลากด้วยกันมา
นี่ไอ้เรือลำซ้ายสุดของกล้องของภาพเนี่ยตะแคงมาแล้ว

จังหวะนี้คนยังยืนอยู่ยังไม่วิ่งนะยังไม่วิ่งนะนี่ฮะยังยืน

แต่คนขับเรือโอ้โหเขาสติดีชำนาญ

นิดเดียวนิดเดียวนะฮะไม่งั้นชนแล้วนะฮะสุดท้ายเรือไม่ได้ล่ม
แล้วก็ไม่ได้ชนโป๊ะที่หน้าวัดด้วยค่ะนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันอันตราย
เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นสามแยกพอดีคุณแม่น้ำเจ้าพญา
แม่น้ำป่าศักดิ์บรรจบกันแล้วน้ำเหนือก็มาพอดี น้ำมันเยอะมีน้ำวนด้วยอะไรแบบนี้ ค่ะ
น้ำขึ้นกระแสก็แรงทำให้เรือมันต้องเร่งเครื่องคือเรือที่เขาลากจูงเรือแล้วสินค้ามาเนี่ย
เขามาจากฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาเขาต้องการจะดันเรือเร่งเครื่องผ่านทะลุไปยังฝั่งแม่น้ำป่าศัก
ค่ะมันก็เลยแบบมีความยากลำบากเหมือนทวนทวนน้ำมาเห็นไหม
น้ำมันก็ไหลไปเรือก็ลากทวนขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะแล้วเหตุการณ์
แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วที่มีเรือลากจูงล่มที่มี
ผู้ชายผู้หญิงที่เป็นสามีภรรยากันจมลงไปแล้วก็เสียชีวิตก็มีนะฮะ
เอาทีนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ล่าสุดไปถามทางด้านของคุณลุงสนั่น
วิกาศิษย์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ริมแม่น้ำนะฮะ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยลุงกำลังทำงานอยู่บนแพร่
แล้วเห็นว่าเรือสินค้าเขาลากกันมา

เป็นเรือเครื่องยนต์เนี่ยสองลำลากอยู่ข้างหน้า
ไอ้ข้างหลังเนี่ยหกลำที่มันเป็นเรือแบบบรรทุกข้าวของนะคุณนะ
ปุ๋ยเอยข้าวเอยหรือทรายอะไรก็ตามทีเนี่ย
มันเสียหลักแล้วมันชนกันกับเรือที่ลากกันมา
มันก็เอียงตอนแรกเอียงก่อนจะล่มแล้วแต่ยังไม่ล่ม
เพื่อให้เรือมันหลุดออกจากขบวนลาก
นะฮะคุณผู้ชมซึ่งทำให้เรือเนี่ยมันมันไปชนกับแพร่ของร้านอาหารก่อน
จังหวะหนึ่งก่อนจากนั้นมันก็พังเสียหายไปแล้ว
นะส่วนเรือลำอื่นมันก็เป๋กันไปเป๋กันไปจนมาที่ทางด้านของวัดพนันเชิงที่เราเห็นนั่นแหละ
ค่ะนะครับมีการตัดไอ้ส่วนลากออกไปแล้วด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะนะคุณลุงบอกว่าโอ้โหเป็นอย่างนี้ทุกปีน้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นแต่ที่สังเกตเห็นน่ะไอ้ที่มากันเนี่ย
มันลากกันยาวเกินไปสี่ลำจริงจริงสามลำก็พอเพราะน้ำมันเชี่ยวขนาดนี้
พอลากสี่ลำกำลังเรือบางทีไม่พอไง แล้วมันลากแบบ ใช่
อะไรนะจังหวะตีโค้งตีวงอย่างนี้บางทีมันก็ไม่พอเหมือนกัน
นะฮะฟังเสียงคุณลุงสนั่นหน่อยนะครับ ปกติข้างหน้ามันหกลำอะ
ยนต์อะ เรือยนต์หก อ่าแล้วก็ข้างอีกสองไอ้บรรทุกอีกสี่
มันยาวเกินไป แล้วหน้าน้ำเนี่ย ก็ไม่นึกถึงชาวบ้านบ้างเหรอ
หากินรวมกันน่ะแม่น้ำอะติดลำคลองอะคุณคิดถึงคนอยู่ริมน้ำบ้างที่
แต่ผมไม่ของคุณคนเดียว ผมในบ้านพังหมดเนี่ยดูดิใครไปรับผิดชอบอะ เหตุการณ์นี้ถือว่าปลอดภัยไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับระวังกัน